มาข่าวต่อไปนะครับก็เป็นเรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เป็นเป็นสัปดาห์ของการมอบรางวัล นะครับ ถูก
ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ม้าด้วยพี่ม้าได้รางวัลเป็นรางวัลเอ่อ
ภาษาไทยดีเด่น ยอดเยี่ยมค่ะ ภาษาไทยดีเด่นจาก
จากรางวัลเทพทองค่ะสาขา วิทยุและโทรทัศน์ค่ะ
ครับผมนะฮะน้องรถเมย์ก็เพิ่งได้ขอแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะนะฮะได้จากรางวัลโทรทัศน์ทองคำ
ถูกต้องนักแสดงสมทบหญิงดีเด่น
จากเรื่องเลื่อมสลับลายค่ะ
นี่นะทางช่องเจ็ด นะครับคุณมดดำคุณมดดำผมถ้าเคยได้ปีที่แล้วไปแล้ว
วันเดียวกับพี่เหมือนกัน อ๋อเหรอ นะฮะแต่ว่าคุณมดดำ
คุณพระดำได้รางวัลเสียงแหบดิ บ้า นี่หนู
เสียงแหบอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นหวัดเนี่ยเห็นไหมแข่งกับหนูอยู่นะตอนนี้เสียงแหบจะขึ้นไม่รับคู่กับนาธาน
ไว้ อ่าแต่ว่านะฮะก็ต้องมาบอกกันนิดนึงนะครับสำหรับเอ่อ
รางวัลที่เราพูดถึงล่าสุดของที่คุณรถเมย์ได้ไปคือโทรทัศน์ทองคำ
นะฮะคนที่ได้ไปนะฮะสำหรับนักแสดงนะครับก็แน่นอนฮะ
เป็นคุณป๋อนัทธวุฒิได้รับแสดงฝ่ายชายนะครับ
จากภาพยนตร์นะฮะเรื่องนี่นะครับทางผ่านกรรมเทพทางช่องสาม
ละครนะฮะทางช่องสามนะครับส่วนฝ่ายหญิงนะฮะ
คุณอ้อมพิยดานะครับได้จากเรื่องบันลังเมฆนะฮะทางช่องวัน
นะครับแล้วก็ยังมีรางวัลสนับสนุนชายดีเด่นนะครับ
กับดีเด่นนะครับได้กับคุณอ๊อฟพงพัฒน์วัชรบรรจงนะฮะ
จากซีรีส์เลือดเลือดมังกรถูกต้องทางช่องสามนะครับ
สำหรับไทยรัฐก็ได้นะฮะประเภทรายการกีฬาแล้วก็รางวัลรายการส่งเสริมกีฬาดีเด่นนะครับ
ก็คือรายการศึกยอดฝีภายนะครับทางไทยรัฐทีวีเนี่ย

อืมนี่นะฮะเมื่อวานตอนไปร่วมงานไหม

ตื่นเต้นเนอะพอเวลาไปนั่งไปนั่งลุ้นอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกเหมือนแบบ อธิบายไม่ถูกดูตื่นเต้นมาก

ของหนูเนี่ยหนูเนี่ยพอทราบแต่ว่าหนูก็ไม่มั่นใจเพราะว่าจริงต้องบอกเริ่มสลับลายเข้าหกรางวัล
แต่พอรางวัลอื่นประกาศไปประกาศไปเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอถึงตัวเองได้เปล่านะคือบางทีมันก็ลุ้นนะพี่มันไม่รู้ว่านะตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่มีเราไม่รู้อะไรเลย

มันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยไอ้ที่เราทำมาตลอดแบบ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันก็หายเหนื่อย
คือหนูทำงานมาสิบสองปีเล่นละครมา
ได้รางวัลนี้รางวัลแรกสำหรับการแสดง

โอ้โหฉันสามสิบกว่าปี

สองปี ยังไม่เห็นบ่นเลยจะบ้าเลย

แต่ว่าวันหนึ่งพอมันได้เล่นบทอะไรที่มัน

เราก็รู้ว่าคนดูเชื่อในสิ่งที่เราเล่นไงคะ

รางวัลเมฆขลา เคยได้ จากเรื่องลูกทาสเหรอคะ ได้รางวัลอะไร

สมทบดีเด่นสมทบสมทบชายตอนนั้นเล่นเป็นคุณมาโน่

พี่ได้อะ ก็ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะ

คนมากที่เข้าไปชิงอะมี
พี่ตู่นพพลด้วยอะ มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกโอ้โหแบบเราเราแบบรุ่นครูรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ซื้อรางวัลนะเปล่า ไว้ พี่ได้มากี่ปีแล้วคะ จริงเหรอ อุ๊ย
หลายปีแล้วหลายปีผ่านมาเป็นสิบ
ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่เล่น ละครอะจนแบบจน ไม่มีละครเล่นแล้ว อ๋อเหรอเหรออ๋อ ไว้ เอออย่างนั้น มันก็เป็น หนูรู้สึกว่ารางวัลแต่ละอย่างที่เราได้มามันก็เป็นกำลังใจในการทำงานนะ ไม่เล่นเองไง เป็น ผู้จัดเอง
บางทีเราก็รู้สึกว่าแบบ วันนี้เราอาจจะแบบ มีช่วงที่หนูรู้สึกแบบอยากหยุดละครละแป๊บนึงเล่นน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
รางวัลของอีฉันเนี่ยยิ่งแบบว่าค้ำคอหนักเลยนะ

เวลาที่พี่จะแขวะใครพี่ก็ต้องพูดภาษาไทยที่ชัดเจนด้วย
ถูกต้องอย่างนี้คำว่าไม่เมาอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้

ใส่แบ๊วไม่ได้ค่ะห้ามพูด

อันนี้คือเป็นรางวัลที่เรียกว่าสุดยอดแล้ว